เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องราวอาหารการกินเดี๋ยวจะพาไปทานหอยทอด
ที่นี่เขาบอกว่าให้หอยใหญ่ไข่แดงแดนธรรมะ

มันคำขวัญคุ้น
สุราธานีไม่ได้พาไปที่นั่น
พาไปที่จังหวัดอ่างทองเขาบอกว่ามีร้านหอยทอดขึ้นชื่อที่นั่นนะครับ

มีเอกลักษณ์นะครับประจำร้านที่ชาวอ่างทองเขารู้จักกันดี

เขาบอกว่าขายมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
สืบทอดจนถึงรุ่นลูกนะครับปัจจุบันนี้ก็ห้าสิบปีแล้วนะ

ขายอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตลาดสดเทศบันสอง
ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์ถนนเทศบาลสองตำบลตลาดหลวง

บอกพี่กัดรายละเอียดขนาดนี้ต้องไปถูกแน่นอนนะครับ

เพิ่มมา สิบบาทเอง เพิ่ม อีกสิบบาท เท่านั้นเองอะไปทานไปทานกันได้นะครับเขาบอกว่าขายทุกวันไม่มีวันหยุดเริ่มขายตั้ง
ช่วงแปดโมงครึ่งไปจนถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นก็คือสี่โมงครึ่ง

เอาจริงนะคุณอาหารไทยเนี่ยมันมีแบบจุดเด่นมันมีเอกลักษณ์
แล้วก็มันคิดถึงอาหารไทยมากนะเวลาเราไปอยู่เมืองนอก
คือดิฉันก็ไปคุยกับคุณพี่ที่เขาอยู่ที่เกาหลีใต้เป็นคนไทย
เขาบอกว่ามางานนี้แบบคิดถึงเมืองไทยมาก
แล้วเวลาดูรายการตลอดข่าวนะ
ทำให้เขาได้เห็นของกินหรืออะไรทำให้เขาคิดถึงบ้านมาก
แน่นอนแล้วนะอาหารไทยนี่สุดยอดอยู่แล้ว
ถูกอกถูกใจชาวต่างชาติด้วย
มันครบรสหลากหลายรสชาตินั่นเอง